ดูเรื่องของเหล็กไหลอันนี้คือเหล็กไหลจริงไหลพุ่งไปใส่รถคันข้างหน้าค่ะ
ไม่ใช่ของขลังใช่ไหม ไม่ใช่ของขลังอะไรทั้งนั้นค่ะ
คือคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะถนนบรมราชชนนานีนะคะ
คือรถกระบะเนี่ยบรรทุกเหล็กแล้วก็มัดรวมกันไว้แบบนี้ครับ
แล้วพอเบรกกระทันหันเนี่ยโอ้โหมันไหลจริงมันพุ่งไป
ไปใส่รถคันที่อยู่ข้างหน้าแล้วคาอยู่แบบนั้นเลยนี่ค่ะ
ดูสิคะแล้วรถคันข้างหน้าป้ายแดงนะรถใหม่โดนเหล็กเสียบคาอยู่แบบนี้
โอ้โห นี่ โอ้โหนี่ค่ะนี่คือสภาพนะคะ
ท่อเหล็กยาวสามเมตรได้เสียบคาหลังรถอยู่แบบนี้
คำถามคือแล้วคนที่อยู่ในรถเป็นอะไรหรือเปล่า เออ
ก็เลยไปไปดูใกล้ไปดูใกล้ท่อเหล็กคือเสียบกระจกด้านหลังรถ
ทะลุไปผ่านที่นั่งผู้โดยสารเลยไปถึงที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้า อ่า
คลิปนี้โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าปิ่นเกล้า
ก่อนเลี้ยวเข้าราชพฤกษ์นะคะดูด้านในหน่อยค่ะโอ้โหเฉียดไปนิดเดียว
เฉียดไปนิดเดียวแบบนี้ นี่นะคะต้องดูด้านล่างหน่อย
เพราะว่าเหล็กมันจะพุ่งมาข้างล่างนะใช่ ค่ะด้านบนก็คือเฉียดแบบที่นั่งคนขับอะ
นี่นะคะ นี่นี่ตรงนี้นะฮะ คือถ้ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้โห ก็นิดเดียวนะ ไม่รู้จะยังไงค่ะทีนี้ค่ะพอดูข้างในนะคะ
ไม่มีร่องรอยคราบเลือดไม่มีร่องรอยอะไรเลย
คนขับมาคนเดียว แล้วนั่งฝั่งคนขับแล้วเหล็กมันแบบไปด้านข้างอะ มาคนเดียว
อืมมันไม่ถึงตรงนั้นไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ครับ
เรียกคนขับกระบะมาสอบสวนหาสาเหตุแล้วก็จะต้องดำเนินคดีนะคะ
แบบนี้ค่ะ นี่นะคะรถป้ายแดงโอ้โห อืม
ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ คือกฎหมายเขาจะมีเรื่องระยะของความยาวความสั้นของ
ทุกใช่ไหม แล้วเรื่องของการให้มันแน่นหนาการมัดการอะไรอะค่ะ
ที่คุณบอกอ่ามัดแล้วแต่มัดแล้วเวลาไปเบรกกระทันหันเนี่ยมันอยู่หรือเปล่านะฮะ